ไปนะ
เสียดายว่ามีฝนตกเนาะแต่โชว์ก็คงจะมีต่อ

รยากาศรอบๆเป็นไงบ้าง อะไรนะคะ

มากว้างแต่ยังไม่ครบนะคะมีหน้าที่ต้องไปเดินตรงนั้นอีก
รอบหนึ่งค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะเปิดเป็นวันแรกก็ ต้องมาค่ะ วันนี้เลย ค่ะ
ค่ะ ต้องมาให้ได้ คือแบบมันมันสวยมากอะคือเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเนาะ อืม พูดถึงชุดเราวันนี้นะคะพี่อ้ำค่ะมาในธีมอะไรยังไงบ้างคะพี่ ก็คือทางงานอยากให้อ้ำแบบว่าจริงๆแล้วต้องเดินพรมแดงข้างนอกใช่ไหมคะแต่ว่าฝนตกอยากให้ออก
อืม
ย้ายออกมาครึ่งปีแล้วก็ซูมใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยเราก็
จริงๆต้องเลือกนานไหมคะ
เปิดเลย
ได้ไหม ขออนุญาตถาม เรื่องก่อนหน้านี้ที่ฮ่อง

พี่มะตูมออกมาพูดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเออพี่อ้ำอยากจะพูดอะไร เรื่องอะไรอะ

ในกลุ่มเขาก็แชร์กันนะคะเราก็รู้จากตรงนั้นเราก็บอกว่าดีมากไม่มีอะไรเลย ส่วนตัวพี่อ้ำประทับใจพี่มะตูมตรงไหน

คือเขาทำให้โลก

อ้ำหัวเราะ อ้ำใช่คนหัวเราะได้ตลอดจริงๆอ้ำเป็นคนตลกนะแต่ บางมุมอ้ำก็ดุมากก็อาจจะ อ่า

สดใสแล้วก็

อะไรอย่างเงี้ยคะ เขาพูดตลกค่ะกับคนที่พูดตลกเราฟังเรารู้สึกว่า
อย่างพี่อ้ำรู้สึก

แล้วตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะมันมีใครเข้ามาใหม่ๆก็จะต้อง
พื่อนน่ารักทุกคนแหละเนาะเพื่อนพี่อ้ำน่ารักทุกคนยังมีอะไรอีกไหมคะ หมดยัง หมดยัง
ยังโสดๆยังว่างๆอยู่ไหมครับพี่ อ้ำ ตอน นี้โสดมาก โสดมาก เออ เพื่อนๆยังขยันเชียร์ไหมคะพี่อ้ำ ก็จะเชียร์ใครดีอะคะมันก็ไม่มีใครเนาะ เออคัดกรองคัดกรองคนเข้าหายังไงบ้างคะพี่อ้ำตอนนี้ ตัวอ้ำเหรอคะขอให้เข้ามาก่อน

เดินคนเดียวก็เดินคนเดียวกินข้าวคนเดียว แล้วก็ไปเจอนุ่นอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะก็เจอ คนเดียว แต่จริงๆมีเข้ามาเยอะไหม

ก็อาจจะมีแต่บ้างไปกินข้าว